สวัสดีครับ กีฬาในช่วงเย็นวันนี้นะครับ สวัสดีครับ
เรื่องของแนวคิดที่สมาคมกีฬาฟุตบอลโดยนายกสมาคมนะครับนั่นก็คือพลตรวจเอกสมยศได้บอกเอาไว้
คงเป็นข่าวกันพอสมควรแล้วแต่ว่ารายละเอียดวันนี้เนี่ยก็เปิดโอกาสให้ทีมข่าวไทยรัฐได้ไปสัมภาษณ์
เกี่ยวกับเรื่องของการที่อาจจะมีรางวัลพิเศษให้กับนักเตะไทยที่สามารถยิงประตูได้นะครับ
แต่ที่สำคัญผมว่าน่าจะเป็นเรื่องการเพิ่มโคต้าอาเซียนในฟุตบอลไทยลีกมากกว่า
อันนั้นเนี่ยก็คือมีการพูดคุยไปแล้วสองสัปดาห์ที่แล้วแล้วก็หาข้อสรุปกันไปแล้วก็มีทีมงานวิจัย
เกี่ยวกับเรื่องนี้ก็เห็นพร้อมต้องกันนะครับว่าแน่นอนเพิ่มไปแล้วประกาศไปแล้ว
แต่ว่าวันนี้ที่เราจะพูดคุยกันเรื่องของการเพิ่มรางวัลให้กับกองหน้าไทย
เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยมันมีประเด็นสืบเนื่องมาจากเรื่องของโคต้าอาเซียน
พอฤดูการหน้านะครับจะเปลี่ยนจากให้ลงทะเบียนได้หนึ่งคนเพิ่มเป็นสามคนเนี่ย
มันก็กลายเป็นว่าหลายสโมสรบอกว่ามันจะปิดกั้นโอกาสของนักเตะไทยไหมในการลงสนาม
เพราะว่าปัจจุบันเนี่ยใช้ระบบโคต้าก็คือสามบวกหนึ่งบวกหนึ่งครับ
ก็คือ สาม ผู้เล่นต่างชาตินอกเหนือจากเอเชีย หนึ่ง ผู้เล่นในโควต้าเอเชีย และ หนึ่ง ผู้เล่นโควต้าอาเซียนถูกไหม
แล้วคราวนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าบวกเป็นสามคนเนี่ยเขาก็บอกว่าโอ้อย่างนี้สิบเอ็ดคนในสนามเนี่ยมันก็ต้องมีผู้เล่นนะครับที่เป็นต่างชาติเนี่ยอยู่ในสนามถึงเจ็ดคนเลย
อันนี้มันเป็นแนวคิดที่สมาคมก็พยายามชี้แจงไปแล้วบอกว่าเขาไม่ได้บังคับนี่ว่าต้องลงทะเบียนครบสามคนก็ไม่ลงก็ได้ลงคนเดียวก็ได้หรือจะไม่ลงเลยก็ได้
จริงผมผมเฉยกับเรื่องโปรเจกต์นี้แต่ผมรู้สึกดีกับโปรเจกต์อันใหม่ที่บอกว่าอาจจะมีเรื่องของเงินรางวัลให้กับนักเตะไทย

ใช่ครับดังนั้นแนวคิดนี้ก็เลยทำโครงการขึ้นมา
ที่มีนักเตะไทยสามารถทำประตูได้
โดยอาจจะกำหนดในรูปแบบของการ

หากนักเตะไทยสามารถยิงรวมกันได้
ตามจำนวนที่กำหนดไว้นะครับ

อันนี้ก็จะเป็นเรื่องของการพัฒนาศักยภาพแบบเป็นทีม
ก็คือเบื้องต้นเนี่ยก็วางเป้าหมายเอาไว้
รางวัลประจำเดือนก็จะได้รับสักห้าแสน
แล้วก็ประจำปีก็จะได้รับสักหนึ่งล้านบาท

เอาไปลองฟังเสียง พลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธ์ม่วงหน่อยครับ การสร้างคุณค่าขอ
เราก็คิดว่าในปีหน้าเนี่ย
ในแต่ละเดือนเนี่ยเราจะมีโบนัสให้กับสโมสรที่มีนักเตะไทยทำประตูสูงสุดนะครับ
หมายว่านักเตะไทยที่ลงเล่นและทำประตูสูงสุดของสโมสรนั้นๆ
ก็จะได้รับรางวัลเป็นโบนัส อาจจะเดือนละ ห้าแสน บาทต่อทีม
แต่ ในแต่ละเดือนนั้นเด็กไทยจะต้องทำประตูรวมกันนะครับ
รวมกันไม่ใช่คนใดคนหนึ่ง
หมายความว่าในหนึ่งเดือนหนึ่งทีมเด็กไทยทำประตูรวมกัน สูงสุด
แต่ต้องไม่ต่ำกว่าสิบประตู จะมีรางวัล ห้าแสน บาท
และในรอบหนึ่งปี ถ้าเด็กไทยใครทำสูงสุด ก็จะมีรางวัลสักหนึ่งล้านบาท
ก็คงจะเป็นวิธีหนึ่งที่ที่ทางสมาคมคิดไว้
เรื่องไปสร้างกฎกติกาห้ามเขาไม่ให้จัดเลยเนี่ยมันคงยากนะครับ
ไม่ให้จัดเลยคงยากเพราะว่าในประเทศไทยแล้ว
ศูนย์หน้ากับเซนเตอร์ตัวใหญ่ๆหรือมีความสามารถสูงๆเนี่ย
มันก็ไม่เพียงพอที่จะให้สโมสร นำไปเล่นได้ทั้งหมด
เอาล่ะก็ได้ฟังแบบนี้แล้วเดี๋ยวต้องดูนะว่าจะมี ความชัดเจนมากน้อยแค่ไหน
คือมันยังไม่เสด็จน้ำนะครับแต่ผมบอกได้เลยว่าโอ้โหถ้าเกินสิบประตูนี่เยอะมากนะ

ปกติเท่าที่ดูเนี่ยฟุตบอลไทยลีกตอนนี้เนี่ยนะ
คือส่วนใหญ่ที่เป็นดาวสันโวเนี่ยน่าจะเป็นผู้เล่นต่างชาติทั้งนั้นเลยนะ
นั่นแหละก็เดี๋ยวลองดูแล้วกันนะครับผมก็เอาใจช่วยคืออะคิดอะไรมาถ้าถ้ามันเป็นทางบวกมันก็ดีหมดนะครับ
อันนี้ก็จะคล้ายกับแนวคิดของลีจีนแต่ว่าดีกว่าถ้ายิงรวมก็มันก็กลายเป็นทุกคนก็อยากจะลงเล่นถูกไหม

ถ้าเกิดว่าลีกจีนเขาก็แยกเลยเป็นกองหน้าของจีนกับกองหน้าต่างชาติเขาก็มีรางวัลแยกไปเลย
เอาละครับแล้วก็มาดูเรื่องของโคต้าอาเซียนที่หลายๆฝ่ายกังวลว่าอาจจะทำให้นักเตะไทยนั้นไม่มีพื้นที่ในการลงเล่น
เรื่องนี้นะครับนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลก็มองตรงข้ามนะว่าจะสามารถทำให้นักเตะไทยนั้นมีแรงผลักดันมากกว่าในการพัฒนาตัวเอง
เพื่อแย่งชิงพื้นที่ในการลงสนามกับนักเตะต่างชาติที่เป็นชาวอาเซียน และจะทำให้ทีมชาติไทยนั้นจะได้มีนักเตะที่มีวินัยและก็ความมุ่งมั่นที่จะลงสนามมากยิ่งขึ้น